มาดูต่อกันที่เรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมค่ะคิดว่ามีแต่ในละครแปะหนวดปลอมตัวแล้วจะจำไม่ได้
นี่ที่ศาลก็มีเหมือนกันนายประสิทธิ์เจียวกกคุณผู้ชมขาใส่หนวดเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
ไขกุญแจแล้วหลบหนีระหว่างการขึ้นสารเรื่องนี้ยาวค่ะ
แต่ไปไม่รอดนะตำรวจรวบตัวได้สามคนสนิททันควันเลยค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ
กล้องวงจรปิดในลิฟต์ของสารอาญารัชดา
จับภาพนายประสงค์ทิพย์สุคลอายุห้าสิบหกปีแล้ว
หนึ่งในผู้เสียหายจากการร่วมลงทุนกับนายประสิทธิ์เจียวกกกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ
ถือถุงสีฟ้าใส่เสื้อให้นายประสิทธิ์เตรียมเปลี่ยนหลบหนี
คือตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตกันว่าเอ๊ะคนนอกหรือคนในช่วยกันแน่
เนี่ยก็ดูจากภาพกล้องวงจรปิดแล้วนี่เป็นภาพกราฟิกที่เราทำขึ้นมานะฮะ
มุมต่อมาจะเป็นวงจรปิดชั้นที่เก้าของศาล
จะเห็นว่านายประสิทธิ์ออกจากห้องน้ำหลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อยืดสีน้ำเงิน
กางเกงยีนใส่รองเท้าหุ้มส้นเรียบร้อยค่ะ
หนวดปลอมมาด้วยแต่ว่าไม่มีสวมโซ่ที่เท้าแล้ว
มีเจ้าหน้าที่เรือนจำวิ่งตามหลังมาติดเลยค่ะ
แล้วก็ในภาพวงจรปิดมุมสุดท้ายนายประสิทธิ์เขามาโผล่อยู่ที่ชั้นสาม
กำลังจะวิ่งปรีเข้าไปในลิฟต์นะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่เรือนจำแล้วก็รอปภของศาล
วิ่งตามล็อกตัวได้เนี่ยคุณผู้ชม
แล้วเห็นนะเสื้อแขนขาดเห็นป่ะ
เสื้อขาดเพราะว่าถูกเจ้าหน้าที่กระชาก
ตัวเอาไว้ได้ทันควันที่ชั้นหกคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่จับกุมผู้สมรู้ร่วมคิด
เอาไว้ได้ก็คือนายสมประสงค์ซิทิพย์สุคลนางสาวกัญญามาศทองปาน
เป็นเลขาของนายประสิทธิ์นะคะแล้วก็นายนัทธนันอังคณาวิทยากุล
แฟนของนางสาวกัญญามาศนั่นเองค่ะ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่านายสมประสงค์เนี่ยเชื่อว่า
หากว่าไม่แจ้งความเอาผิดนายประสิทธิ์แล้วก็คอยช่วยเหลือเรื่องคดีให้จะได้เงินคืน
แล้วก็มีกลุ่มอดีตพนักงานเลขาของนายประสิทธิ์แล้วก็ทนายความค่ะ
ร่วมกันวางแผนให้ไปเยี่ยมที่เรือนจำเรื่อยบ่อยเลย
เพราะว่าหวังจะให้ไปหาเงินที่ซ่อนเอาไว้มาคืนเขาอ้างไว้แบบนั้นนะคะ
สมประสงค์เนี่ยทำหน้าที่คือเบิกถอนเงินแล้วก็เอาเสื้อผ้า
แล้วก็กุญแจเนี่ยเอาไปให้นายประสิทธิ์ที่ศาลหลังจากถูกจับค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเจอชุดนักโทษด้วยโซ่เท้าแล้วก็กุญแจไขโซ่เท้า
อยู่ที่ตัวของนายสมประสงค์ตำรวจจะมีการขยายผลต่อนะว่า
กุญแจที่ว่าเนี่ยเอามาจากไหนขณะเดียวกันที่นายสมประสงค์ให้การว่า
นายประสิทธิ์นี่นะมากระซิบในห้องพิจารณาคดี
บอกว่าช่วยนำเสื้อผ้ามาให้หน่อยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เตรียมการมาก่อนหน้านี้เลยนะ
พอนายประสิทธิ์บอกแบบนั้นก็วิ่งลงไปเอาเสื้อผ้าที่รถแล้วก็มานั่งรอในห้องน้ำยื่นให้ที่ช่องใต้ประตู
คุณผู้ชมไม่ได้เตรียมการมาก่อนหนวดเอามาจากไหนเออ
แล้วก็มีการปฏิเสธด้วยว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกุญแจไขโซ่ตรวน
แล้วก็มีการเตรียมเงินหนึ่งหมื่นบาทให้นายประสิทธิ์ไปใช้หลังหลบหนีด้วยค่ะ
ตำรวจสนพหลโยธินนำตัวนายสมประสงค์นางสาวกัญญามาศและนายณัฐนัน
ผู้ต้องหาร่วมกันกระทำการด้วยประการใดให้ผู้ที่ถูกคุมขังตามอำนาจของศาลหลบหนี
ยื่นคำร้องฝากขังผลัดแรก สิบสอง วันนะศาลบอกว่าไม่ให้ประกันตัวทั้งสามคนค่ะ
เปิดเผยว่านายประสิทธิ์เข้าออกศาลเป็นประจำ
อาจจะเห็นช่องทางการหลบหนีก็เป็นไปได้ค่ะ
กุญแจโซ่เท้าเนี่ยก็ไม่ได้ไขกันง่ายนะคุณผู้ชม
มันมีความมั่นคงสูงสองชั้นด้วยกัน
คือจะใช้กุญแจแบบปกติแล้วก็กุญแจเข็มค่ะ
แต่ปรากฏว่ากุญแจเข็มสลักที่มีห้าดอก
กุญแจปกติที่มีสี่ดอกมันหายไปอย่างละหนึ่งดอก
แล้วก็พบว่าวันที่เกิดเหตุนายประสิทธิ์นี่นะ
พูดน้อยเหลือเกินแทบจะไม่ค่อยพูดเลย
ปกติเขามาสารบ่อยเขาทักทายทุกคนใช่ไหม
แต่มาคราวนี้สังเกตว่าอาจจะซ่อนลูกกุญแจ
ไว้ในปากตั้งแต่แรกก็ได้ เออแล้วก็สวมแมสปิดไว้ไงสังเกตยาก ก็เลยไม่พูด
หลังจากนี้ค่ะต้องมีการสอบสวนว่ามีใครเกี่ยวข้อง
กับการนำลูกกุญแจให้นายประสิทธิ์ด้วยหรือเปล่า
ในช่วงเวลาที่นายประสิทธิ์หลบหนีด้วย
หากว่าพบเจ้าหน้าที่ที่ทุจริต
ลงโทษไม่มีละเว้นอย่างแน่นอนค่ะ
เรื่องนี้เขาไม่สามารถจะเอากุญแจออกมาเองได้หรอก
คือเรื่องนี้มันเป็นคำถามที่สะเทือนเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าไม่แน่ใจว่าการไขกุญแจที่เขาถึงขั้นใช้คำว่า
เป็นกุญแจที่เป็นเหมือนกุญแจโซ่เท้าความมั่นคง
ใช้คำนี้นะซึ่งระบบการล็อกมันแน่นหนามาก
ฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวกุญแจที่เอามาไขได้เนี่ย
ถ้าไม่ได้ถูกก๊อปปี้มาจากตัวดอกจริง
มันก็เหมือนกับเอาดอกจริงมาไขหรือเปล่า
อันนี้ต้องไปติดตามแล้วเขาอมมาในปากจริงหรือไม่
หรือมีคนเอาไปวางไว้ให้เขาอันนี้ต้องตรวจสอบ
แต่เมื่อวานนี้อย่างท่านร้อยตรีธนกิจเนี่ยก็บอกนะคะว่า
ตอนที่มีคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ที่ควบคุม

แล้วเขาก็เลยได้จังหวะนี้เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่ได้วิ่งตามตอนที่เขาเดินออกมาหลังเปลี่ยนเสื้อผ้า

ท่านบอกนะว่าดูตามกล้องวงจรปิดแล้วเจ้าหน้าที่นั่นแหละค่ะ
คือเป็นเจ้าหน้าที่ราชธรรมเดินตามนะวิ่งตาม
ตอนที่มีเหมือนนักโทษเนี่ยทักเป็นนักโทษในคดีอื่นแล้วทักว่า

ดูกันยาวว่าเรื่องนี้จะมีใครเกี่ยวข้องกันบ้างคุณผู้ชมครับ